ปีใหม่แบบนี้หลายคนก็เตรียมหาของขวัญทั้งคริสต์มาสที่ผ่านมารวบยอดไปจนถึงปีใหม่ด้วย

หนึ่งในของขวัญปีใหม่ที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากเหลือเกิน

ซึ่งด้วยความต้องการที่มากเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดปัญหาสลากเกินราคาขึ้นมาในช่วงใกล้กับปีใหม่แบบนี้
ทางรัฐเขาก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ละกันแก้ปัญหาไปเลยพิมพ์เพิ่มเลยค่ะ
พิมพ์สลากเพิ่มอีก สิบ ล้านฉบับจะได้มีเรียกว่าความต้องการเนี่ยเพียงพอเท่ากัน แล้วก็จะได้ไม่ต้องขายเกินราคากัน
หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านฉบับ จากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาบอกเลยว่าสาเหตุที่ต้องพิมพ์เพิ่ม
เป็นเพราะว่าเทศกาลปีใหม่มีความต้องการสูงมากนะคะ
ผู้ค้าขายสลากเนี่ยเขาตัดสินใจขายกันเกินราคา
ยิ่งเลขเด่นเลขดังเลขที่ประชาชนซื้อเนี่ย

รวมถึงอย่างที่บอกว่าคนก็นิยมเลือกซื้อสลากไปเป็นของขวัญปีใหม่
บางกลุ่มก็ซื้อเสี่ยงโชคตามปกติ

ถ้าพิมพ์สลากเพิ่มขึ้นอีก สิบ ล้านฉบับ
มันก็จะน่าจะทำให้จำนวนเนี่ยมันเพียงพอกับความต้องการ
แล้วก็ราคาน่าจะอยู่ในกรอบ แปดสิบ บาท
หรือไม่ก็เต็มที่นะสูงกว่าแปดสิบไม่มากนักค่ะ
ส่วนงวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีหน้า
สำนักงานสลากก็จะพิมพ์เพิ่มเป็น สิบหก ล้านฉบับ
ภาพรวมสลากก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านฉบับค่ะ
โดยสำนักงานสลากเขาจะเพิ่มความถี่ในการลงพื้นที่

ในการตรวจสอบสลากขายเกินราคา
โดยเฉพาะสลากที่นำไปรวมชุด
เขาชอบพูดกันไงอันนี้ขายเป็นชุดขาย
เคยแอบถามเหมือนกันนะว่าทำไมอันนี้ขายแปดสิบได้
แผงเดียวกันเลยทำไมขายแปดสิบได้แต่ทำไมอันนี้ขายไม่ได้
เขาบอกไม่ได้หรอกมันรวมเป็นชุดมาแยกไม่ได้
ต้องขายร้อยหนึ่งอย่างนี้
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาบอกเลยว่า
ถ้ามีการรวมชุดแบบนี้อีกจะตัดโคต้ารายนั้นเลย

ไปเปิดขายในระบบสั่งซื้อและสั่งจองสลาก
ให้ผู้ค้าตัวจริงมีสลากไปจำหน่ายอย่างเพียงพอ

ให้ปฏิเสธการซื้อสลากเกินราคานะคะ

ไง อืมน่าสนใจนะ
อาจจะแจกคือต้องรอลุ้นว่าปีใหม่

หรือจะได้กระดาษมาอีกสักประมาณสิบยี่สิบใบ

แต่ถ้าไม่ได้ก็ว่าวนะคะ
สำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากรวมชุดในปีหน้าเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจะมีการหารือแนวทางในการแก้ไขกฎหมาย
ซึ่งจะมีบทลงโทษและการควบคุมผู้ค้าที่ทำการรวมชุดให้เด็ดขาดมากยิ่งขึ้นด้วย